ภาพที่จะเปิดให้ดูต่อไปนี้ไม่รู้จะโฟกัสอะไรเลย
เพราะมันหลายอย่างเหลือเกินไม่รู้ว่าจะเรียกว่า
มักง่าย ละเลยไม่ กลัวตายหรืออะไรกันแน่อ่าฮะ ครับ
ดูตรงจุดตัดทางรถไฟตรงนี้หน่อยค่ะ
รถไฟกำลังมาแล้วคันสองคันนี้คันขาว
พยายามจะไปแต่รถมันติดอะ
ทางที่เขาจะมุ่งหน้าไปเนี่ยคืออโศกนะ
แล้วดูมอเตอร์ไซค์ฝั่งนั้นสิคุณบุ๊คคุณขวัญเห็นไหม
ไม่เฉพาะคันขาวสองคัน
มอเตอร์ไซค์อีกหลายคันคนเดินอีก
ใช่ค่ะแล้วนี่คือรถไฟกำลังจะมาถึงแล้ว
เขาคิดว่าเขาพ้นแน่ใช่ไหมนี่มอเตอร์ไซคันนี้คันนี้โอ้ยครับ
ยังจะพยายามไม้กั้นมันก็ลงมา
คนเดินริมทางรถไฟแบบนี้ค่ะ
หวาดเสียวนะกลัวว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
หรือคนเดินเขาพยายามที่จะไปโบกรถให้เดินไปข้างหน้า
ให้ขับไปข้างหน้าหน่อยนะหรือเปล่า
ทีแรกจะบอกว่าเอ๊ะเพราะว่าเครื่องกั้นไม่ลงมา

บอกไงว่าไม่รู้ว่าจะโฟกัสอันไหนก่อนดี
จุดตรงนี้เนี่ยคือถนนเพชรชบุรีค่ะ
ช่วงจุดตัดทางรถไฟตรงใต้สะพานข้ามแยกอโศก
รถมันติดอยู่แล้วฝั่งรถเมย์ฝั่ง นี้นี่แหละ อ่าใช่
แต่คนเนี่ยไม่เคารพกฎได้ยินสัญญาณไฟเออได้ยินเสียงเตือนแล้ว

เห็นไหมคนที่เดินไปเขาพยายามโบกจริงด้วย

ถ้าเกิดเป็นแบบนี้เราไม่อยากอ่านข่าวความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะ
บางทีต้องหยุดรอสักนิดนึงสักไม่กี่นาที
เราจะได้มีชีวิตที่จะใช้ต่อไปหลังจากนี้นะ
อย่าฝ่าเลยนะคะไม้กั้นเนี่ย
เข้าใจจริงว่าตรงนี้ทุกคนรู้ว่ารถมันติดนะตรงอโศก
แล้วความที่แบบไฟแดงแล้วไฟเขียวมันปล่อยแป๊บเดียว
ก็คงอยากจะรีบไปแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยอย่าเลยค่ะ